ตามเรื่องราวของกีฬาสนใจนะครับในรอบโลกกัน
แต่ว่าในบ้านเรานะครับมีโทรเมนต์ระดับโลกจะมาแข่งขัน
เตรียมความพร้อมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในสนามเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าล่าสุดที่บุรีรำครับ ก็มีงานแถลงข่าวเป็นความร่วมมือกันนะครับ
แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวรวมถึงยกระดับรายได้ของประชากร
ในจังหวัดบุรีรำได้ในช่วงนั้นด้วยครับ
ก็นับเป็นการสร้างประติศาสตร์ให้กับทีมแข่งทีมแรกของไทย
สามารถรักษาแชมป์ได้ในรอบสี่สิบเอ็ดปีครับ